คุณผู้ชมมาดูเรื่องของการทำธุรกิจกันหน่อยนะคะ
ในยุค สี่จุดศูนย์ แบบนี้ต้องคิดแปลกแล้วก็แตกต่างนะคะ
มีเจ้าของบ่อตกกุ้งที่ศรีราชาชนบุรีบ่อวิน

เขาบอกว่าตกกุ้งอย่างเดียวมันไม่เพลิดเพลินใจหรอกค่ะ
ต้องดูน้องโคโยตี้เต้นไปด้วยอยากได้กุ้งตัวอบ
วบแล้วก็อยากให้เห็นน้องโคโยตี้เนี่ยได้มาเต้นด้วยเขาบอกว่า
คือที่เขาคิดแบบนี้เนี่ยก็คืออยากให้คนที่ตกกุ้งเนี่ย
คือเพลิดเพลินไปด้วยแล้วก็โคโยตี้เนี่ยที่เอามาเต้นเนี่ย
ไม่ได้อนาจารย์นะคือแต่งชุดก็ไม่ได้โป๊มาก
ก็คือมากสุดก็แค่นี้แหละค่ะโอ้แม่คุณทัศนัย
ก็ประมาณกระโปรงนะถามคุณคุณเป็นผู้หญิง

ก็นี่แหละนี่แหละลูกค้าที่เขาบอกว่า
แม่พอมันข่าวแบบนี้ออกมาแล้วเนี่ยกลัวจังเลย
กลัวจะได้ไม่ได้กลับมาตกกุ้งที่นี่
ไม่ได้ไปเจอเพื่อนไม่ได้เข้าสมาคมตกกุ้งอีกว่าอย่างนั้น ไปเอาสังคมไปเอา ไปเอาสังคม
อยู่ที่อำเภอศรีราชาค่ะนอกจากเขาจะโปรโมทว่า
ที่นี่มีกุ้งตัวใหญ่อวบๆติดเบ็ดง่ายแล้วนะคะก็ยังมีสีสันแบบนี้นะคะคือจ้างโคโยตี้แบบนี้ค่ะมาเต้นอยู่ที่ขอบบ่อกุ้งเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยตกกุ้งไปแล้วก็ชมไปดิฉันไม่กลัวหรอกค่ะถ้าเกิดว่าได้กุ้งกลัวว่าจะไม่ได้กุ้ง
แล้วก็ตกบ่อด้วยนะสิคะเพราะว่าตาเนี่ย
มองโคโยตี้อย่างเดียวโดยเฉพาะหนุ่มเนี่ย
ที่ได้กลับบ้านเนี่ยเฉพาะกุ้งหรือน้องกุ้งด้วย

เจ้าของบ่อตกกุ้งบ่อวินแห่งนี้นะคะ

พอประทับใจแล้วก็แวะเวียนมาใช้บริการบ่อย

ตกกุ้งคันละห้าร้อยบาท

ก็เอากุ้งกลับบ้านไปค่ะ
หรือจะสั่งให้ประกอบอาหาร
รับประทานที่นั่นเลยก็ได้
ก็ไม่ได้แต่งตัวอนาจารย์

แค่อยากให้ลูกค้ารู้สึกผ่อนคลายก็เท่านั้น

ฟังเสียงเจ้าของบ่อกันดูนะคะ
คือเวลาตกกุ้งก็ต้องรอให้กุ้งมันกินเหยื่อ ใช่บางทีก็อาจจะเครียดเพราะว่า
การจ่ายเงินไปตกกุ้งเนี่ยเขาต้องจ่ายเงินก่อนนะพอจ่าย เงินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เข้าไปนั่งรอแล้วถ้า ถ้ามันไม่กินเบ็ดอะ ค่ะ ก็นั่งรอไป อืม

เดี๋ยวผมเกรงว่ากุ้งมันจะตกใจเสียงเพลงหรือเปล่า
นี่ไงอาจจะเป็นกุศโลบายของเขาก็ได้นะ

อยู่ได้นานห้าร้อยบาทกุ้งก็อยู่ในบ่อ

คุณผู้ชมพอเราไปสอบถามลูกค้าที่มาตกกุ้งนะ
ส่วนใหญ่ก็บอกเป็นเสียงเดียวกันแหละค่ะ

บอกว่าชื่นชอบที่มีโคโยตี้มาเต้นแบบนี้
เพราะทำให้การตกกุ้งเนี่ยมันเป็นเรื่องที่

ก็นั่งมองน้องโคโยตี้ไปนะคะ

กลัวว่าเมียที่อยู่ที่บ้านเนี่ย
เห็นข่าวนี้แล้วจะไม่ให้กลับมาตกกุ้งที่นี่อีก
ท้ายลูกค้าก็จะไม่มีไง นั่นไงนั่นไง
มองให้เป็นธุรกิจแล้วกันถ้ามันเป็นแค่นี้มัน
ก็โอเคก็อย่าให้มันเกินไปมากกว่านี้แล้วกัน

ก็เลยอยากจะให้ลูกค้ามาทำความรู้จักกับบ่อตกกุ้งของเขาหน่อย

คุณเมียก็อย่าเพิ่งวิตกไปนะ